นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีมาติดตามชมข่าวกันต่อนะครับ
เอาคุณลุงสมปองลงไปทำไมในท่อนั้นนะฮะ
กลายเป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้เลยนะครับ
อาจารย์หน้าตสินติดในท่อน้ำยาวนาน สองถึงสาม วันรอดหวุดหวิด

ก็มีหลายคนถามว่าคุณลุงท่านนี้ลงไปในท่อทำไม
และทำไมถึงกลับออกมาจากท่อที่ลงไปไม่ได้

คุณผู้ชมไปดูภาพของการช่วยเหลือกันก่อน
เดี๋ยวค่อยไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ

คือเจ้าหน้าที่ของตำรวจสพพุทธมนตร

พยายามฟังเสียงกันอยู่นะครับ
แล้วบางคนก็ใช้เหล็กแหลมงัดท่อระบายน้ำ
ที่เกิดเหตุอยู่หน้าร้านไก่ย่าง
ข้างวิทยาลัยนาตสินศาลายาถนนศาลายานครชัยศรี
อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
โดยเฉพาะเจ้าของร้านขายไก่

ออกมาจากท่อตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตะโกนออกมาจากไหน

เชื่อว่ามีคนติดอยู่ในท่อระบายน้ำ

พบชาวบ้านกำลังมุงดูเหตุการณ์จำนวนมากนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงกันคนออกก่อน
และพยายามที่จะฟังเสียงจากคนในท่อ

มีเสียงตอบรับอะไรเป็นระยะหรือเปล่า

คุณเป็นยังไงคุณคุณเป็นยังไงไม่รู้หรอกว่าเป็นลุงเป็นใคร

ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีงัดฝาท่อได้

คือมันเปื้อนพวกน้ำข้างใน
น้ำเน่าอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ
จนกระทั่งช่วยเหลือคุณลุงท่านนี้ออกมาได้
คุณลุงสมปองนกน้อยอายุหกสิบกว่าแล้วนะฮะ

สภาพเนื้อตัวเปื้อนโครน

คุณลุงยังอยู่ในอาการตกใจและเหนื่อยล้า

เพื่อให้คุณลุงคลายความวิตกกังวลและตกอกตกใจอยู่บ้าง
จากนั้นถึงจะนำตัวคุณลุงส่งโรงพยาบาลพุทธมณฑลนะครับ

ทราบชื่อว่าเป็นชื่อของคุณลุงก็คือคุณลุงสมปอง
ตอนนั้นคุณลุงสมปองยังให้การสับสน
ว่าลงมาอยู่ในท่อได้ สองถึงสาม วันแล้ว
หลังจากที่คุณลุงเดินมาซื้อไก่ย่าง

ปรากฏเห็นฝาท่อเปิดอยู่
ลุงก็เลยมุดลงไปในท่อ
คือตอนนั้นคุณลุงก็เหมือนกับไม่ได้สติมันก็วูบไปค่ะ

แต่รู้สึกว่าต้องมุดลงไปในท่อเนี่ย
เพื่อจะกลับบ้านผ่านทางท่อนี้นะ
แต่ลงไปแล้วหลงทางหาทางออกเดิมไม่เจอ
และหาทางออกใหม่ก็ไม่ได้
ฟังเสียงคุณลุงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เขาบอกว่าตอนที่คุณลุงลงไปเนี่ยนะ
ภาพคุณลุงเหมือนกับอยู่ที่บ้านที่กาญจนบุรี
แล้วก็มีผู้ชายมากวักมือเรียกลุง มือเรียก
ลุงก็เดินตามไปแต่พอเดินไปถึงปุ๊บ
ไม่เจอผู้ชายที่อยู่ในท่อที่กวักมือเรียกอะค่ะ
และในท่อนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับคนตายด้วยนะ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็อยากรู้ไง
ว่าตกลงแล้วคุณลุงไปอยู่ในท่อได้ยังไงนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปสอบถามนายเมคิน
ชัยคำหารอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นเจ้าของร้านไก่ย่าง

ที่คุณลุงสมปองมาซื้อเป็นประจำ
คุณลุงสมปองเป็นลูกค้าประจำเลยนะครับ

ปรากฏว่าได้ยินเสียงอะไรแวว
เหมือนคนตะโกนขอความช่วยเหลือ
ซ้ายก็แล้วมองขวามองหน้ามองหลังก็แล้ว

ก็เลยให้ลูกเขยไปเดินตามหาต้นต่อของเสียง
จนกระทั่งพบว่าเสียงเนี่ยดังมาจากฝาท่อระบายน้ำนั่นแหละ
คือเขาก็เดินวนเวียนอยู่หน้าร้านนานเหมือนกันนะว่า
เสียงคนตะโกนออกมาเนี่ยมาจากไหน

ปรากฏว่าได้ยินเสียงว่าน่าจะมาจากท่อระบายน้ำ
และมีไม้มันยื่นออกมาจากท่อ

ไม้ไก่ย่างมันผุบโผล่อยู่ตรงรู

ลูกเขยของคุณเมคินก็เลยตะโกนถาม
ถามไปถามมารู้ว่าเป็นคน

แล้วคนในท่อก็บอกว่าสมปอง

วินาทีนั้นลูกเขยของนายเมคิน
และคุณเมคินเองก็จำได้เลยว่า

คุณเมคินยังบอกอีกนะครับว่าโดยปกติแล้ว
ลุงสมปองจะเดินมาซื้อไก่ย่างที่ร้านของตัวเขาทุกวัน
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาวันพุธนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม วันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
ก็มาซื้อไก่ย่างแต่ก็หายไปสองวัน
วันพฤหัสวันศุกร์ก็ไม่เห็นจะมาซื้อไก่ย่างเลย

มารู้อีกทีคุณลุงขอความช่วยเหลืออยู่ในท่อระบายน้ำ
ขณะที่เพจบิ๊กเกรียนโพสต์ข้อความหลัง
ได้พูดคุยกับนายสุวิชานกน้อยอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งนายสุวิชาเป็นใครเป็นลูกชายของคุณลุงสมปอง
ลูกชายคุณลุงบอกว่าตอนนี้อาการคุณพ่อดีขึ้น
หลังจากคุณหมอโรงพยาบาลพุทธมณฑลให้น้ำเกลือพักฟื้น
รอดูอาการเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันพระสบดี
ที่ผ่านมาคุณพ่อออกจากวิทยาลัยไปหาซื้อกับข้าว
เพื่อกลับมากินที่บ้านพักครูในวิทยาลัย
ขากลับคุณพ่อเดินเหยียบฝาท่อแล้วก็ลึกลงไปสองเมตรตกลงไปเนี่ยนะฮะ
จนเกิดอาการวูบหมดสติพอฟื้นขึ้นมาตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ
จนผ่านมาถึงรุ่งเช้าพ่อค้าไก่ย่างได้ยินเสียง
ก็เลยช่วยเหลือได้ทันนะครับแต่มันก็ไม่ตรงกับที่คุณลุงสมปองเนี่ย
เล่าให้ทุกคนฟังนะคุณลุงสมปองเล่าให้ทุกคนฟัง
อย่างที่คุณอริยาบอกนะเหมือนตอนนั้นมึนงงฝาท่อเปิดอยู่
ก็เลยได้ยินเสียงคนเรียกก็เลยลงไปในท่อนะครับ
และในท่อมีความกว้างประมาณหนึ่งเมตรลึกสองเมตร
แล้วคุณลุงก็เดินไปในท่อตามเสียงเรียก
แต่หวนกลับมาออกในจุดเดิมไม่ได้ วนเวียนอยู่ในท่อเนี่ยนะครับ
แล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในท่อวันสองวัน
เอาขี้โครนเอาน้ำเน่ามาทาตัวเพราะ
เพราะว่าแมลงสาบกับหนูมันมากัด

แต่ว่าในข้อนี้มันเคยมีเรื่องเล่าไงคุณสุด
เรื่องเล่าชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
ในท่อที่คุณลุงลงไปเนี่ยนะ
น่าจะเป็นท่อเดียวกับที่รอปภนะ
เคยลงไปเพื่อไปหาปลา

แล้วรอปภนั้นก็เสียชีวิตในท่อระบายน้ำนั้น
ก็เลยไม่รู้ว่าคนที่คุณลุงเห็นว่ากวักมือเรียกเนี่ย
เป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่ายังไง
ใช่รอปภคนที่เคยเกิดเหตุเนี่ย

เป็นเรื่องเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจอีกเรื่องหนึ่ง

โดยเฉพาะท่อบางที่มันก็อาจจะไม่ได้ปิดสนิทนะ
แต่ทุกคนยังสงสัยอยู่ว่าตกลงท่อที่คุณลุงลงไปมันท่อฝาเปิด

เป็นท่อฝาเปิดอยู่หรือเปล่าหรือว่ากรทมเปิดทิ้งไว้
ไม่ใช่กรทมอันนี้พื้นที่ที่นครปฐม
เปิดทิ้งไว้หรือเปล่าอะไรเนี่ยนะครับ